ข่าวอะไรก็สืบหาได้หมด
เขาอะไรเขาอะไรไม่เคยรักใครนะ
แต่ก็ยังรอคอยรักของเธอจะมาเมื่อไร
จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบ
หาได้หมดเขาอะไรเขาอะไรไม่เคยรักแรง
สัญจรทั่วอาทิตย์ เกาะติดทั่วไทย

วัสดีค่ะ ผมชินชินวุฒินะครับ
ค่ะแป้งสรันฉัตรนะคะ
นนท์อินทนนท์คนน่ารักคนดีคนเดิมครับผม ค่ะโอ้โห
ทำไมทำไมนามสกุลยาวมันยาวมาก
ไม่แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
จริงแล้วเราต้องอยู่ในสำนักข่าวด็อกนิวของเรา
ใช่ แต่มันเหมือนผิดที่ผิดทางอยู่นะตอนนี้ ใช่ไหม

ยังไงเขาให้เรามาทำหน้าที่แทน

ตลอดกาล ใช่ถูกต้องโอเค ได้

สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คำว่าตกงานไม่ได้เลยค่ะ มันร้อนร้อนต้องรีบมา แล้วไม่ใช่อะไรนะทำดีด้วย ครับผม ครับผม

แต่วันนี้ขอยินดีต้อนรับทั้งสาม
เลยนะ วันนี้มาบุกเลยมาบุกสำนักข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
แก๊งป่วนสืบข่าวนี่คือละครเรื่องใหม่ของทางไทยรัฐ
แนะนำหน่อยใครรับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง

ต่อจ้า น้อง น้อง โอ้

ซึ่งก็จริงแล้วก็จะมีอ้างอิงมาจากข่าวจริงด้วย
ก็จะมีจะมีทั้งเรื่องแบบว่าที่ที่เราอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเห็นกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ

เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าเป็นนักข่าวเป็นคนที่อยู่แถวโคราช

อออีสานได้ไหม ว้าวได้บอว้าวได้บอ ว้าวได้บอ ก็ว่ากันซื่อๆว่ากันซื่อๆครับว่าได้อยู่ นนท์เนี่ยว่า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

อันนี้มันตกแล้วมีคนเก็บได้ แล้วมันนู่นนี่นั่น เออ ไอ้ที่ว่าแบบของฉัน
ตอนนี้ หรือว่าก็จะมีแบบว่าเรื่องราวเกี่ยวกับแบบว่า
หลอกไปมีเรื่องไสยศาสตร์ ความเชื่

ลอตเตอรี่อะไรต่างอย่างนี้เรารู้อยู่แล้วป่ะปกติ
ใช่ครับจริงๆก็คือเห็นแล้วเราพอพอพอพี่หนุ่มเอ่อทำเรื่องราวออกมาอย่างเงี้ยครับ
แน่นอนเราพอเราเห็นปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยมันเหมือนเรื่องนี้เลย
ตัวเนี้ยเป็นเอ่อเป็นตำรวจมาก่อน แล้วก็มาเป็นนักข่าว เพราะว่า เบื่อเรื่องการ คอร์รัปชันค่ะค่ะ อ๋ อ อะไรยังไง
กรอบมากเลยร้อนมากเลย แต่จริงๆแล้วนักแสดงก็อยากเป็นนักข่าวเหมือนกัน ให้เราลองลองนั่งตรงนี้ดูนะ อ้าวเฮ้ยทำเล่น คือเอาเป็นว่านักแสดงเนี่ยเขาเป็นนักข่าวเนี่ยเขาเริ่มมาแล้วแต่ถ้าเราจะเป็นนักแสดงเนี่ยเราอาจตกงานเลยนะ คุณเลือก ยากอยู่นะคุณชนะ ทำได้ทำได้ทำได้ ทำได้ทำได้เพราะว่า ทำได้นิดนึง ผมเกลียดการที่กล้องกล้องซูมมาที่หน้าแล้ว เขาเป็นอย่างนี้แหละคุณชินอย่างนี้แหละ คุณชินรู้ไหมซูมซูมหนึ่งเท่า
ไหร่ ซูมละห้าร้อยนะ ตามมาเก็บตังค์ผมทีหลังด้วยนะ เท่าไหร่ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ได้ตีนไง เอาแค่คุยกันแค่นี้ก็สนุกแล้ว เดี๋ยวละครเรื่องนี้จะ on air เร็วๆนี้แล้วครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้หก โมงเย็น ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ งั้นฝาก ละครหน่อย

ความแง่คิดแล้วก็การใช้ชีวิตของคน น่ารักมากสนุกด้วย ครับ ค่ะ รับรองว่ารับรองว่าเอางี้ดูเพลินๆ ดูเพลินๆ ใช่ ค่ะได้ความสนุกแน่นอน แล้วก็ได้เรียกว่ารู้เรื่องข่าวด้วย
คือผมว่าบางมุมในการเล่าเรื่องอันเนี้ยมัน
มีเอาเรื่องจริงมาสอดแทรกอยู่ในนั้น ให้มันเป็นแบบ เป็น action.

ใจมีใจ แต่ตัวละครพูดให้หมดแล้ว เดี๋ยวรอดูเลยแก พูดเราพูดแทน อ๋อเป็นแค่การแสดงเท่านั้น เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการแสดงตามบทบาทที่ได้รับ อุ้ยแค่นี้ยัง
นุกเลยอะ ย้ำกันตรงนี้นะพรุ่งนี้หกโมงเย็นไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะคะกับแก๊งป่วนสืบข่าวค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะคะครับผม ขอบคุณทั้งสามท่านครับ ตื่นเช้านิดนึง เช้ามากนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน รักของเธอจะมาเมื่อไร